ท่านผู้ชมครับเมื่อคืนที่ผ่านมาประมาณตีหนึ่ง
มีรถเก๋งคันหนึ่งขับไล่ชนจักรยานยนต์คันหนึ่ง
คนขี่จักรยานยนต์แล้วก็คนซ้อนเสียชีวิตคาที่ทั้งคู่
ส่วนรถยนต์คันนั้นคนขับยังสาหัสอยู่นะฮะ

นี่ฮะจังหวะตรงนี้ฝุ่นตลบเลยนะฮะ จักรยานยนต์คันนี้ถูกรถเก๋งพุ่งชนอย่างแรง
คนขี่คนซ้อนเสียชีวิตคาที่ทั้งคู่ แล้วรถเก๋งคันนั้นเนี่ยพุ่งถลายไปที่เกาะกลางถนนนะฮะ
ไปชนต่อแล้วก็ไปบาดเจ็บสาหัสอยู่ตรงนั้นสำหรับคนขับรถนะครับ
กล้องวงจรปิดตัวนี้นะฮะจะเห็นเหตุการณ์ตรงชนตรงนี้
คือเรียกว่ารถเก่งที่พุ่งชนเนี่ยไม่มีเบรกเลยนะฮะแล้วมีกระบะคันหนึ่ง
ขับมาจอด มีคนลงมาดู นี่วิ่งลงมาดูกัน นี่นะฮะ
ตีหนึ่งคืนที่ผ่านมานะครับทุกผู้ชมครับ จักรยานยนต์ที่มากันสองคนเนี่ย
เสียชีวิตทั้งคู่คือนายสุธิรัฐภูลพิริยะอายุยี่สิบเอ็ดกับนายวิศนุครุฑสุวรรณอายุยี่สิบแปดนะฮะ
ส่วนรถเก๋งเสียหลักพุ่งชนเกาะกลางถนนไปติดอยู่ตรงนั้น
คนขับรถเก่งชื่อนายทรงวุฒิขุนจ่าเมืองอายุสามสิบหกมีบาดแผลชะกันที่ศีรษะนะครับ
บาดเจ็บสาหัสเหตุการณ์เกิดขึ้นตีหนึ่งคืนที่ผ่านมานะครับ
จุดเกิดเหตุเป็นหน้าอู่ซ่อมรถแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลท่าล้ออำเภอท่าม่วง
ที่จังหวัดกาญจนบุรีเป็นถนนแสงชูโตฝั่งขาออกนะครับ
ทีนี้คำถามก็คือมันเกิดอะไรขึ้น อุบัติเหตุหรือว่าจงใจชน ค่ะ
นี่นะฮะนี่จุดตรงนี้เพราะว่ารถเก่งเขาไม่เบรกเลย
แต่คนขับรถเก่งก็สาหัสนะ

สภาพถนนเนี่ยเขาปิดถนนบางส่วนอยู่

นี่ตรงจุดนี้เลยนะฮะนี่ยังมีสัญลักษณ์ของเจ้าหน้าที่ที่เข้ามาที่จุดเกิดเหตุอยู่เลย
บอกว่าเมื่อคืนได้ยินเสียงดังโครม
ทีแรกคิดว่าเอ๊ะ รถไปชนอะไรชนสุนัขแถวข้างทางหรือเปล่า
สักพักหนึ่งมีคนร้องเออะโวยวายออกมาดูโอ้โห
เห็นคนนอนตายหน้าร้านอยู่สองคน

เก๋งชนจักรยานยนต์ไปแล้วแล้วก็พุ่งมาเสยมาชนอยู่ที่เกาะกลางถนน อาจจะเป็นเบาะแสสำคัญให้เจ้าหน้าที่ก็ได้ เพราะว่ากล้องวงจรปิดตัวนี้เนี่ยจะเห็นรถยนต์ที่พุ่งชนเกาะกลางถนนแล้วก็ไปหยุดนิ่ง
จะมีกระบะคันหนึ่งขับตามมาแล้วก็ชะลอแล้วก็จอดนะ
อ่าแล้วก็ผ่านกล้องวงจรปิดไป
ซึ่งตรงนี้นะฮะจะเห็นผู้ชายคนหนึ่งวิ่งเข้ามาในซอยด้านข้าง
แล้วเห็นรถกระบะคันนี้ถอยหลังเข้ามานี่ผู้ชายคนนี้นะฮะ
มอ่าแล้วกระบะก็ถอยมา อ่านี่นะฮะ ค่ะ
ซึ่งผู้ชายคนนั้นน่ะ เข้าไปในซอยแล้วก็

เออแล้วเอาละถ้ารถยนต์คันนั้นชนจักรยานยนต์จนเขาตายสองศพ
คนขับรถยนต์ไปพุ่งชนเกาะกลางถนนบาดเจ็บสาหัสอยู่
แต่ตรงนี้ที่คุณภูริพัฒน์ไปได้กล้องวงจรปิดมา
กระบะคันหนึ่งที่ขับผ่านมาแล้วมีผู้ชายคนนี้วิ่งเข้าซอยแล้วหายไปเลย
แล้วกระบะคันนั้นก็ถอยหลัง มาด้วยความรวดเร็ว
คือถ้าเป็นคนผ่านมาเห็นเหตุการณ์เขาน่าจะเลยไปเลยไหม
หรือไม่ถ้าจอดลงมาดูช่วยเหลือก็

นั่นน่ะสิหรือผู้ชายคนนี้ก็อาจจะเป็นคนแถวนั้นแล้วเขาตกใจก็ได้
แล้วเขาวิ่งเข้าซอยก็ได้เดี๋ยวต้องให้ตำรวจเขาขยายผลต่อนะฮะ
เพราะมันยังคาใจกันอยู่ว่าเอ๊ะตกลงอุบัติเหตุหรือว่าตั้งใจพุ่งชนกัน

รถจักรยานยนต์ไม่มีไฟท้ายแล้วมองไม่เห็นหรือเปล่า
ก็นั่นน่ะสิคนคนขับรถเก่งก็ยังสาหัสอยู่
บาดแผลชะกันที่ศีรษะด้วยก็เลยยังให้การอะไรไม่ได้
ท่านผู้ชมครับ เราได้ข้อมูลว่าก่อนจะเกิดเหตุตรงนี้เนี่ย
ทางกลุ่มของผู้ตายที่เป็นจักรยานยนต์คนขี่คนซ้อนเนี่ย
เขาไปนั่งดื่มกินกันอยู่ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง
คุณภูริพัฒน์ก็เลยไปคุยกับเจ้าของร้านนะฮะ
นี่เหตุการณ์ที่ชนกันเสียชีวิตเนี่ยเกิดขึ้นตอนตีหนึ่งนะครับ
เจ้าของร้านบอกว่ากลุ่มคนตายเนี่ยเขามานั่งดื่มกินที่ร้านมากันสี่คนนะมา
เฉพาะจักรยานยนต์นะเข้ามากับเพื่อนอีกสองคนนะรวมเป็นสี่คน
รถเก่งเนี่ยไม่ได้มา ร้านเลิก ผู้ตายเนี่ยเขาก็ขี่จักรยานยนต์ออกไปจากร้านกัน
เท่าที่เห็นเนี่ยคือรถเก๋งคันนั้นเนี่ย เห็นขับมาแล้วก็ปาดหน้าจักรยานยนต์แล้วก็หยุดอยู่พักนึง
แล้วจักรยานยนต์เขาก็ขี่กันออกไป แล้วรถเก๋งก็ขับออกไป มารู้ข่าวอีกทีก็เอ้าไปชนกันเจ็บชนกันตาย ค่ะ
จอดอยู่ประมาณเนี้ย มอเตอร์ไซค์ออกไง เออตรงเนี้ยแล้ว นิสสันมาร์ชก็วิ่งวิ่งไปทางไหนไม่รู้ มอเตอร์ไซค์จอดอยู่ตรงนี้ครับแล้วก็จอดรอตรงนี้ เลี้ยวเข้ามาเหมือนเหมือนทำท่าจะชนอะ ไม่ได้มีปัญหา แต่ เหมือนเขาเลี้ยวเข้ามาแล้วก็เหมือนมา ทักกันตรงเนี้ย แต่ก็มีปัญหาตรงนี้ เราไม่ดูว่าเขามีปัญหา
ไอ้น้องนี่จะออก แค่นั้น รายละเอียดก็รู้แค่นี้
นี่ฮะวันนี้ศพก็ส่งมาถึงแล้ว
ครอบครัวก็ยังทำใจไม่ได้นะครับลุงบอกว่าเมื่อคืนนี้หลานชายอะ
ไปนั่งดื่มกินกับเพื่อน แล้วมีปัญหากับกลุ่มของคนขับรถเก๋ง
เหมือนกับว่าเป็นเรื่องเร่งเครื่องเสียงดังอืมอ่า
กลุ่มของหลานเนี่ยไปเตือนฝั่งรถเก่งว่าอย่าเร่งเครื่องดังนะ
อาจจะทำให้ฝั่งนั้นไม่พอใจหรือเปล่า ที่เจ้าของร้านบอกเห็นรถเก๋งเนี่ย อ๋อเหรอคะ
มาจอดตอนเขาจะออกจากร้านแล้วก็จอดดักหน้าอยู่นิดนึง ค่ะอืม
พอจักรยานยนต์ขี่ออกไปก็ไปไล่พุ่งชนกันหรือเปล่า ส่วนอีกศพนึงนะครับ
คือนายวิศนุนะฮะครอบครัวรับไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดทุ่งลาดย่า
แฟนสาวของเขาเนี่ยเธอบอกเธอขี่จักรยานยนต์ตามหลังแฟนของเธอนะ
อ่านี่นะฮะคืนเมื่อคืนที่ผ่านมาเธอบอกเธอเห็นชัดเจนว่ารถเก่งตั้งใจ
พุ่งชนจักรยานยนต์ของแฟนเธอกับเพื่อน ไม่ใช่อุบัติเหตุอย่างแน่นอน
อย่างไรก็ตามนะครับจากแนวทางการสืบสวนของเจ้าหน้าที่ณขณะนี้เนี่ย
ตำรวจยังตั้งประเด็นไปที่เรื่องของอุบัติเหตุก่อนนะฮะ
กว่าจะได้หลักฐานชัดเจนที่จะบ่งชี้ได้ว่าเป็นการฆาตกรรม
หรือว่ามีการทะเลาะวิวาดกันเกิดขึ้นก่อนหน้านี้นะ
เพราะว่าถ้าดูจากเจตนาของการพุ่งชนแล้วเนี่ย ถ้ารถเก๋งพุ่งชนจักรยานยนต์ตั้งใจจะชนเขาเนี่ย
แต่มันเหมือนกับ เสียหลักแล้วพุ่งไปถึงเกาะกลางแล้วตัวคนขับเองก็บาดเจ็บสาหัสอยู่เหมือนกัน
ก็เลยยังไม่รู้ว่าเอ๊ะตกลงเขาเจตนาพุ่งชนแบบชนเอาตายหรือว่าหรืออุบัติเหตุจริงหรืออะไรยังไง
ชุดพิสูจน์หลักฐานก็ลงพื้นที่ไปเก็บรวบรวมหลักฐานต่างแล้วนะครับ
ทั้งภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยนะฮะเดี๋ยวต้องเรียกสอบปากคำบุคคลที่เกี่ยวข้องต่างอีกครั้งหนึ่ง
คุณผู้ชมก็ช่วยกันส่งข้อความมาตั้งข้อสังเกตนะคะผ่านเพจ เฟซบุ๊ก ไทยรัฐนิวส์โชว์
คนขับรถเก๋งเมาหรือเปล่ารถจักรยานยนต์ไม่มีไฟท้ายหรือเปล่า
เป็นอุบัติเหตุหรือเปล่าแต่ว่าทางฝั่งผู้เสียชีวิตเขาเชื่อว่าตั้งใจชน
ส่วนคนขับรถเก่งตอนนี้ยังสาหัสอยู่ อืม